แต่เหตุการณ์นี้เมาเป็นเหตุครับ
ทำให้ผู้ชายคนนี้ขับรถเข้าไป
ภายในงานบวชที่เขามีการฉลองโต๊ะจีนกันอยู่
ไปแสดงความยินดีเหรอไม่ใช่ครับ

คนก็วิ่งหนีตายกันแตกตื่นตกใจแบบนี้ครับ
โต๊ะจีนมาลงที่งานนี้มีประมาณสักหกสิบโต๊ะ

งานใหญ่ งานใหญ่แล้วคนเยอะครับ

รถเก่งคันนี้วิ่งฝ่าวงล้อมเข้ามาแล้วก็ไล่ชนคนครับ
เดี๋ยวที่คนกำลังยืนล้อมรถกันอยู่เหรอคะ?
ตอนนี้คือน่าจะจนมุมแล้วคนขับรถเก่งนะฮะ

สักพักหนึ่งพยายามเอาคนบนรถลงมา

น่วมเลยคนขับรถเก่งคันนี้

เพราะคุณไปชนชาวบ้านเขาบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดเขาสะพานนาคครับ

ไล่ชนคนที่เขานั่งกินเลี้ยงกันอยู่
ภายในงานนี้ซึ่งเขาจัดงานบวช
ก็มีโต๊ะจีนมาลงเลี้ยงฉลองเนี่ยนะฮะ

รถเก๋งคันที่จอดนิ่งสนิทอยู่ตรงนี้ครับ

คนขับคือนายวีรชัยอายุสี่สิบ

ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยต้องหิ้ว

ตาซ้ายของเขาเห็นไหมฮะ บวมแล้วค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยคือล้อมแล้วก็ลุมประชาธรรม

โกรธแค้นไงทำไมจู่มาขับรถชนคนแบบนี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะความเสียหายคือ
มีอุปกรณ์โต๊ะจีนเสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด ชุด

รวมแล้วก็โอ้โหหลายหมื่นนะฮะ

คนเจ็บอีกกว่า ยี่สิบ คน

แล้วมี ห้า คนที่ต้องอยู่โรงพยาบาลครับ

ก็คือนายวีรชัยคนขับรถยนต์มาเนี่ยนะฮะ

และอาจจะทะเลาะกับเจ้าของงานเป็นทุนเดิม

ตัดสินใจคือขับรถชนคนภายในงาน

นะฮะ ล่าสุดวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกับ
สมาชิกอบตในพื้นที่ครับ คุณจรัญเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นะครับเขาก็บอกว่าไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะปมเหตุ
ที่ขับรถมาแล้วก็มาชนคนเนี่ยแต่น่าจะเมา แล้วคนที่
ก่อเหตุเนี่ยปกติเมาทีไรเป็นแบบนี้ตลอดเลย ก่อนหน้านี้
ก็เคยยิงปืนอยู่ในบ้านมาแล้วด้วยชาวบ้านเอือมระอาครับ

กฎหมายต่อไปครับ อืม พาไปดู